ยอดติดตามในติ๊กต๊อกของเขาเนี่ยล้านกว่าคนนะครับ
ชื่อว่านาวินนาวินพาชิมนะครับอยู่ที่อุบลราชธานี
ก่อนหน้านี้การโพสต์คลิปต่างในติ๊กต๊อกเนี่ยจะมีรีวิวชมชิมอาหารแล้วจะมีคุณแม่
คุณแม่จะมาร่วมรีวิวด้วยแต่ล่าสุดเนี่ยเขาโพสต์บอกว่าคุณแม่เสียชีวิต
เสียชีวิตหลังจากไปฉีดวัคซีนโควิดเข็มแรกเป็นซีโนแวคนะครับ
เดี๋ยวดูนะฮะที่น้องนาวินได้โพสต์เอาไว้นะครับ
กินคุ้มกินก็บ่กินข้าวก็บ่แซ่บพี่น้องมื้อนี้บ่ได้กินฮอดข้าวแม่นบ่แม่จ๋า ครับผมพี่น้องแม่จ๋านอนแล้วเด้อครับผมกินข้าว กินยาแล้วก็นอน แต่ว่าอาการแม่ยังเมื่อย เมื่อยแรง มีไข้
เมื่อวานอาการหนักแฮงมื้อนี้เป็นอาการเป็นจั่งใดแหน่ไข้แหน่อยู่บ่
ยังก็ไข้กว่าเก่าอยู่แต่ว่ายังซึมอยู่บ่ทันแจ้งปานใด
ครับผมมื้อนี้ว่าสิชวนไปใส่บาตรนำบ่ได้ไปดอกครับว่าจะท่าอยู่เรือน

ออกจากบ้านมา
กำลังใจแม่จ๋าหลายเด้
ที่ผ่านมามันคงจบลงไปด้วยดี
เจ้าของเพจบักนาวินเพื่อนชอบเรียกอยู่ที่โขงเจียมอุบลนะครับ
คุณแม่เสียชีวิตแล้ว คุณแม่เสียชีวิตแล้วนะครับ
นาวินบอกว่าแม่ไปฉีดวัคซีนโควิดซีโนแวคเข็มแรกมา
พอไปฉีดเข็มแรกมาหลังจากนั้นมีอาการป่วยสุดหนักสุดท้ายเสียชีวิต
อย่างคลิปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเนี่ยช่วงที่เขานั่งรีวิว
เกี่ยวกับอาการคุณแม่บอกว่าพาไปโรงพยาบาลสุดท้าย
ได้ยาพารากลับมาบ้าน แล้วแม่ก็เสียชีวิต
แม่ชื่อนางพนมไพรนะครับอายุห้าสิบหกปีนะครับ
นาวินบอกว่าแม่ไปฉีดซีโนแวคจากหน่วยบริการเชิงลุก
ที่บ้านตุงลุงเมื่อสามสิบเอ็ดสิงหาจากนั้นมีอาเจียนมีไข้สูง
อาการข้างเคียงก็เชื่อว่ามาจากการฉีดวัคซีน
ก็กินยาพาราทุกสี่ชั่วโมงห้ากันยาแม่ก็ยังอาการไม่ดีขึ้น
พาไปโรงพยาบาลหมอตรวจร่างกายแล้วให้ยาพารากลับบ้านหกกันยาช่วงยนช่วงเย็นแม่
อาการแย่มากขึ้นไปอีกโทรเรียกหนึ่งหกหกเก้านำตัวส่งโรงพยาบาลโขงเจียม
อยู่ถึงตีหนึ่งของวันที่เก้าที่อาการสุดหนักนะครับ
ต้องส่งไปโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อุบลรัชธานี
แล้วช่วงบ่ายวันเดียวกันคุณหมอบอกว่าพยายามช่วยเต็มที่แล้ว
แต่ผลเอ็กซอเรย์ที่ปอดเนี่ยพบว่าเป็นฝ้าไม่มีพื้นที่หายใจเลย
แล้วก็เลยตัดสินใจพาแม่กลับบ้านนะครับ
ก่อนจะเสียชีวิตในเวลาสิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
ด้วยอาการภาวะปอดติดเชื้อติดเชื้อในกระแสเลือดและภาวะช็อก
แต่น้องเขาบอกว่าเขามั่นใจว่าสืบเนื่องมาจากการฉีดวัคซีน
เพราะก่อนจะไปฉีดวัคซีนแม่แข็งแรงมากปกติดีไปนาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายได้ตามปกติ
ประจำตัวมีก็คือเบาหวานเท่านั้นนะ
แม่ยังถ่ายคลิปลงโซเชียลรีวิวอาหารกับเขาได้ตลอด
เขาบอกว่าเขาเคยห้ามแม่แล้วว่าอย่าไปฉีด
ให้รอเสียเงินซื้อวัคซีนดีฉีด
แต่แม่แอบไปฉีดโดยไม่บอก
ตอนที่รู้ว่าแม่แอบไปฉีดเขาบอกเขาโกรธแม่มากขนาดไม่คุยกันเลยนะ
สุดท้ายเนี่ยแม่ไม่สบายต้องพาไปโรงพยาบาลแล้วแม่ก็เสียชีวิต
ก็กลัวแม่ก็มีความรับผิดชอบต่อชุมชน
อาการก็แม่ก็เหนื่อยแม่ก็กินยาตามที่หมอบอกนั่นแหละกินยาพาราทุกสี่ชั่วโมง ก็มันเป็นผลข้างเคียงของ
วัคซีนนาวินก็สบายใจนะครับผม น้องนาวินก็สบายใจ แต่มันมันไม่ดีขึ้นเลยไหมไปเรื่อยๆอาการแม่เนี่ยเบิ่งสังเกตแม่หายใจหอบแห้งขึ้นเรื่อยๆ
ชีพจรอยู่คอเนาะคนแก่เนาะเพิ่นหนังก็จะเหี่ยงเนาะเต้นเบิบเบิบเบิบนายวินมองขึ้นในใจแล้วว่า
มันบ่ปกติแล้วอาการแม่แต่ว่าเพิ่นก็ใจเย็นอีหลีคุณหมอแต่ว่าก็ยอมรับมันบ่มีตาเฮาเนาะครับ
ก็เห็นคือเห็นใจเพิ่นใจโตเนาะเฮ็ดจั่งใดล่ะมันเกิดขึ้นแล้วครับผมก็
ผมก็บ่หยังหลายผมก็เจ็บในใจผมลึกๆเนาะ ผมบ่อยากให้ถือครอบครัวผู้อื่นนะครับผม
คือน้องนาวินนี่เขาถึงขั้นบอกว่าตัวเขาจะไม่ฉีดเลยนะฮะ เขาบอกเขายืนยันเขาจะไม่ฉีดเลย
ถ้าจะตายด้วยโควิดเขาบอกเขาก็ยอมตายเขาจะรอเสียเงินซื้อวัคซีนดีฉีดอะไรประมาณอย่างนี้
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะน้องนาวินเขาเขาบอกว่าของเขาอย่างนี้ในส่วนมุมของเขานะ
ส่วนทางเจ้าหน้าที่ในพื้นที่บอกว่าตอนนี้ก็คงจะต้องไปทำความเข้าใจกับทางชาวบ้าน
พอหลังจากมีข่าวของคุณแม่ของน้องนาวินเนี่ยก็ทำให้ชาวบ้านหลายคนก็เริ่มกังวลอยู่เหมือนกันนะครับ
ส่วนทางสปสชหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จะเข้าไปตรวจสอบแล้วก็ดูแลเรื่องการช่วยเหลือเยียวยาให้นะครับสำหรับกรณีที่เกิดขึ้น ค่ะ